แต่ที่นี่จังหวัดสุราธานีเมืองหอยใหญ่นี่แหละ
เขาเอาหอยนังรมมาปรุงสุกเป็นเมนูห่อหมกหอยนังรม
แบบนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะ ใช่ไหมคือเมืองหอยใหญ่เนี่ยเราก็ทานหอยนางรมสดๆไปเลยเพราะมันสดมากอร่อยมากอยู่แล้ว
แต่นี่คือเมนูห่อหมกหอยนางรมและเป็นแนวคิดที่เขานำอัตลักษณ์ท้องถิ่น
ก็คือเมืองหอยใหญ่เนี่ยค่ะมาประยุกต์ให้เป็นอาหารเปลี่ยนรสชาติไป
วิธีการทำเขาจะเอาเปลือกหอยนังลมที่ล้างสะอาดแล้วมาเป็นจานเหมือนเป็นภาชนะ
แล้วก็เอาใบชะครามใส่ลงไปในเปลือกหอยก่อนรองด้านล่างไว้
แล้วนำหอยมาวางทับลงไปด้านบนปั๊บจากนั้นราดด้วยพริกแกงห่อหมก
ห่อหมกตกแต่งโรยหน้าด้วยใบมะกรูดพริกหยวกแล้วก็ราดน้ำกะทิลงไปแบบนี้
หลังจากนั้นเอาไปทำอะไร นึ่ง นึ่งสิบนาทีค่ะคุณ

นาทีเท่านั้นก็จะออกมาเป็นห่อหมกหอยนางรมใบชะครามที่หน้าตาน่ารับประทานนะคะ
ซึ่งรสชาติก็จะแบบเอกลักษณ์ฉบับปักใต้เครื่องแกงปักใต้เข้มข้นถูกใจ
และเอาใจคนที่ไม่ชอบทานเมนูหอยนังรมที่เป็นแบบสดด้วย
คุณจะได้ทานเมนูหอยนังรมสุกแต่ว่าได้มิติใหม่ก็คือเป็นห่อหมกหอยนังรม
คุณ สมชายสินมา เจ้าของ ฟาร์มสินมานะฟาร์มสเตย์เล่าให้ฟังบอกว่า เราก็พยายามที่ จะ
เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยค่ะจะมีคนที่ชอบทานสดด้วย
แต่บางคนเขาไม่ถนัดจริงไม่ชอบทานแบบสดจริง
เขาก็เลยมีแนวคิดในการที่จะ ปรับปรุงไอ้เจ้าหอยนังรมเนี่ย
ทำยังไงดีให้ทานได้ทุกเพศทุกวัยมากขึ้น
ก็เลยเอาหอยนังรมมาปรุงใส่เป็นห่อหมก
แล้วก็ใส่ในเปลือกหอยนังรมเสิร์ฟมาแบบนั้น
มันก็จะได้อารมณ์ในการรับประทานหอยนังรบอีกรูปแบบหนึ่ง ดี
ใครอยากจะไปลองรับประทานห่อหมกหอยนังรมไปกันได้
สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้นให้นะจ๊ะ

เขาก็อยากจะให้ไปเที่ยวเมืองสุราชกันเยอะ
ถ้ามาสดแบบนี้ก็สวดอะ
สวดเลยดิฉันขอแบบสดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตามแบบห่อหมกทีหลัง